สบัดรอบกรุงเดี๋ยวจะพาไปทานไก่หมุนน้ำผึ้งชำเลย
หมักได้ที่อร่อยดีแล้วร้านนี้อยู่ที่ไหนติดตามเลยนะครับ
ในช่วงของสบัดรอบกรุง
ว้าว อุ้ยไม่เกินไม่เกินแบบนี้เอา มันจะเกินปุ๋ยมุ้ย
หิวอะเห็นแล้วหิวเกินปุ๋ยมุ้ยคุณผู้ชมฮะนี่คือเมนู

คุณผู้ชมฮะร้านแห่งนี้โดดเด่นในเรื่องของการหมักและย่างไก่อย่างมาก
ทางร้านจะนำไก่ทั้งตัวหมักด้วยเครื่องปรุงสูตรพิเศษ
แล้วทาน้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำผึ้งที่มันหวานชำอะ
ทาทั้งตัวตอนย่างแล้วก็หมุนไปด้วยหมุนไปด้วย

ใช่มันจะหวานฉ่ำแล้วก็ละมุนไปกับเนื้อของไก่จริง เขาบอกว่าต้องใช้ไฟอุณหภูมิที่มันคง นี่ไง
ที่ในการย่างนะแล้ว หมุนไปหมุนไปแบบนี้ ค่ะ อ่า
เขาบอกว่าพอย่างออกมาแล้วเนี่ยเนื้อมันจะฉ่ำไม่แห้ง

ถูกอร่อยแบบนั้นเลยคุณชิสา
ใครได้ลองไปทานแล้วก็ต้องไปอีก
ติดอกติดใจกับไก่ย่างร้านนี้จิรภาไก่หมุน
จิรภาไก่หมุนจ้า
ไปเราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ไว้ให้นะ
เผื่อใครจะโทรไปสอบถามว่ามีส่งไหมอะไรยังไง
ค่ะก็ถามกันไปได้หมายเลขโทรศัพท์นี้นะครับ
แล้วขอบคุณติ๊กต๊อกของผู้ใช้รายนี้ด้วยนะคะ
จียอนดีดีด้วยค่ะเอาล่ะ ร้อนร้อนส้มตำหน่อยนะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว
อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง